เราไปทำบุญกันดีกว่านะไปทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกัน
กับชาวบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์กับการทำพิธีทำบุญกลางบ้านจ้า
นี่กำลังประกอบเลยค่ะประกอบกระทงที่จะเอามาในการทำพิธีครั้งนี้
ที่แห่งนี้คือหมู่บ้านอ่างทองตะบนอ่างทองอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
กลุ่มชาวบ้านเนี่ยมานั่งห้อมล้อมการตระเตรียมอุปกรณ์ที่จะมาทำพิธีทำบุญกลางบ้าน
ทำกันช่วงเดือนหกเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่าง
แล้วขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลรวมถึงให้พืชผลอุดมสมบูรณ์
เป็นสิ่งที่ชาวบ้านปฏิบัติสืบทอดกันมาตามความเชื่อ
ไปถามคุณธนาบุญรักษ์ค่ะคุณธนาบอกว่าพิธีกรรมการทำบุญกลางบ้านเดือนหกเนี่ย
ชาวบ้านทำกันแบบนี้มากว่าร้อยปี อ๋อเหรอ
ตามความเชื่อในโบราณที่ว่าอดีตเนี่ยหมู่บ้านหรือพื้นที่นี้มีความแห้งแรง
แล้วก็เกิดโรคหาแพร่ระบาดอย่างหนักเลยค่ะ
จนวันหนึ่งมีปราศหมู่บ้านเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันทำพิธีขึ้นมากลางหมู่บ้าน
คุณเชื่อไหม จากนั้นโรคหาหายไปหมดเลย ยังไง
แล้วก็ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลชาวบ้านอยู่อย่างสงบสุข ทุกสิ่งทุกอย่างอุดมสมบูรณ์
เขาก็เลยเชื่อว่าพิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์จากนั้นก็ปฏิบัติสืบทอดกันมา

สิ่งที่ต้องทำก็คือการนำดินเหนียวมาปั้นค่ะ
ปั้นเป็นหุ่นผู้ชายผู้หญิงปั้นเป็นหุ่นควายตัวผู้ตัวเมีย

ไม่ใช่สิปั้นมาเพื่อทำพิธี
ไม่ได้เอามาเล่นนะคุณเอามาประกอบพิธี

อย่างละตัวเรียกแบบนี้ละกันจากนั้นนะคะก็จะนำหุ่นไปประกอบใส่กับไม้ไผ่ที่เอามาเหลาขึ้น
เป็นรูปดาบหอกปืน จากนั้นก็เอามาใส่ในกระทงตรงนี้นะครับ
พร้อมกับเครื่องเส้นไหว้ต่างๆเครื่องเส้นไหว้เนี่ยก็จะนำใบตองมาทำเป็นกรวยบรรจุใส่หมากพลูเอาไว้นะคะ
จากนั้นก็เอามารวบรวมเอาไว้ในกระทงตรงนี้มีทั้งอาหารข้าวหวานแล้วก็ทูบเทียนด้วย
จากนั้นก็นำสายสินไปพันรอบทั่วหมู่บ้านเลยนี่พระสงฆ์จะมาทำพิธีนะคะ
ในการสวดนำหุ่นดินเหนียวที่อยู่ในกระทงเครื่องเส้นไหว้ทั้งหมดเนี่ยไปวางที่สามแยกบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้าน
ซึ่งในพิธีการนี้ยังมีการนำทรายและน้ำเข้าพิธีปลุกเสกด้วย
พอปลุกเสกเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะให้ชาวบ้านนำดินนำทรายเนี่ยไปโรยไว้รอบบ้านของตัวเอง
เหมือนเป็นสิ่งป้องกันความชั่วร้าย เพื่อความเป็นสิริมงคล
ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีป้องกันพยานอันตรายพูดผีปีศาจต่างที่จะมารังควาน โยงแบบยาวเลยนะเนี่ย
ก็คือต้องให้รอบหมู่บ้านไงให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขสบายอกสบายใจ
โอ้โหยาวมาก โอ้ยาวมาก หมู่บ้านมีกันกี่หลังคาเรือนก็ต้องล้อมให้หมดน่ะเออนะคะก็